คุณผู้ชมครับมาดูท่าทีของพรรคการเมืองต่างๆกันบ้างกับคำพูดของพลเอก
ประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่บอกว่า

โดยที่ไม่จำเป็นต้องสมัครเป็นสมาชิกพัก
พักการเมืองต่างเขาบอกว่าก็ไม่แปลกใจหรอก
คือเขาบอกว่าก็วางหมากมาแล้ว

พร้อมทั้งบอกว่าเห็นว่าการกระทำหลายเรื่องของรัฐบาลคอสชมันสวนทางกัน
กับสิ่งที่บอกว่าต้องการจะเข้ามาปฏิรูปการเมืองนั่นเอง
ร้อนแรงแล้วนะ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าหลังๆ ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีเนี่ย

คือจากนักการทหารตอนนี้เริ่มเป็นนักการเมืองมากขึ้นแล้ว

ไปฟังเสียงของฝักฝ่ายการเมืองที่ออกมาพูดคุยกับท่าทีของท่านนายกกันหน่อยนะครับ
บางคนก็บอกว่าเลือกระหว่างคนดีกับคนไม่ดี
ก็อยากให้ดูว่าคนดีดีจริงหรือเปล่า
เพราะว่า ฝ่ายที่อ้างตัวเองเป็นคนดีผมก็เห็นทำเหมือนกับคนที่ไม่ดีเคยทำอยู่
หรือบางทีเอาคนที่บอกว่าไม่ดีแล้วมาบอกว่าเขาเป็นคนดีแล้ว นะครับ
ผมว่าถ้าเราเอาการเมืองพ้นสิ่งเหล่านี้ได้ดีที่สุดครับ
ถกกันดีกว่าบ้านเมืองจะเดินแบบไหน

แต่เมื่อเข้ามามันก็จะต้องเรียกว่า
เมื่อลุยโครนก็ต้องเปื้อนโครนแล้วนะ
คือหมายความว่ารวมเอานักการเมืองแบบสารพัดแบบเข้าไปรวมอยู่ด้วยกัน
เพียงแต่หวังว่าจะให้เป็นพักเพื่อจะสนับสนุนตนเองเป็นนายก
ตนเองก็จะต้องรับผิดชอบทางการเมือง
จากนี้ไปพอปลดล็อกเราก็จะได้เห็น
พอปลดล็อกถ้าไม่มีมาตรา สี่สิบสี่
เราก็จะได้เห็นว่า พลเอกประยุทธ์ จะทุลักทุเลขนาดไหน อ่า
ก็เป็นเสียงของนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
กับนายจาตุรนฉายแสงประธานยุทธศาสตร์
เป็นยุทธศาสตร์ชาติเลือกตั้งของพรรคทสช.
คุณผู้ชมก็ทราบดีนะพักอะไรนะ
ทีนี้ขณะที่ความเคลื่อนไหวของทุกพักทางการเมือง
หลังจากที่ครบกำหนดให้ผู้ที่จะลงสมัครเป็นสอสอ
สมัครเป็นสมาชิกของพักนะฮะในส่วนของพักเพื่อไทยเนี่ยนะฮะ
กำลังสรุปตัวบุคคลที่ยังเหลืออยู่กับพัก
ว่ามีใครบ้างหลังจากที่เลือดไหลออกไปกันหมดแล้วนะฮะ
มีบรรยายงานว่าคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ตัดสินใจจะลงสมัครสอสอในระบบเขต
ซึ่งเป็นพื้นที่เดิมของท่านอยู่แล้ว

เลขาธิการพักเพื่อไทยเคารพข้อ ข้อจำกัด
แล้วก็การเลือกเส้นทางชีวิตของแต่ละคนที่ย้ายออกไป

แต่บอกว่าอย่างที่กล่าวว่ารัฐธรรมนุนฉบับนี้นะ

แต่เขียนมาเพื่อคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยึดถืออำนาจอยู่ในปัจจุบัน
เขาหวังให้เราต้องเจอกับสภาพนี้
และมันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว

ไปดูของพรรคพลังประชารัฐกันหน่อยไหมคะ
เพราะว่าพักนี้ผู้สมัครล้นหลามมากถึง หนึ่งพันสามร้อย คนค่ะ
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
แต่งตั้งนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เป็นเลขาธิการพรรค
แล้วก็เป็นประธานคณะทำงานด้านยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง
แถมยังมีการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง
โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุธินเป็นประธานด้วย
จะมีการเริ่มประชุมเย็นวันนี้ทันทีนะคะ อืม
ส่วนการเปิดรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาก็ย่างเข้าวันที่สาม
บรรยากาศก็ยังคงเงียบเหงาอยู่คุณผู้ชมดูแล้วกันนะฮะ
นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตแล้วก็พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกต.
เชื่อว่าในวันศุกร์นี้แหละศุกร์ที่สามสิบพฤศจิกายนซึ่งเป็นวันสุดท้าย
ก็จะมีผู้สมัครเข้าไปสมัครเป็นจำนวนมาก
กำชับให้เจ้าหน้าที่นั้นสืบสวนสอบสวนไปสังเกตการณ์ในช่วงโค้งสุดท้ายด้วย
เพราะว่าอาจจะมีการหัวแล้วก็เลือกกันเองของผู้สมัคร
เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นการป้องกันแล้วก็จับตาค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ
การหามรือระหว่างพักการเมืองและคอสชเจ็ดธันวาคมเนี่ย
ตัวเองจะเข้าร่วมด้วยนะครับเข้าร่วมแน่นอนเลย
แล้วคาดว่าที่ประชุมนั้นน่าจะมีการหารือเรื่องของการหาเสียงเป็นประเด็นหลัก
ค่ะ และเชื่อว่าระยะเวลาที่เหลือหาเสียง หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันน่าจะพอแหละ
เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้นานอาจทำให้เกิดสถานการณ์วุ่นวายนะฮะ อืม
ซึ่งนี่แหละค่ะเป็นที่มาของพาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตัวใหญ่วันนี้เลย
ป้อมทุบโต๊ะให้หาเสียงหกสิบวัน

นี่เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งตัวเบลเลอร์เลย
คือต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่วันนี้ที่รอคอย
การเมืองก็รอคอยที่จะได้ยินคำนี้มานานนะคะ